ในการมอบมาลัยให้กับนักร้องที่คุณชื่นชอบ

บอกเลยว่าโดนกันหมดทั่วหน้าเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่บ่าวีมนแคนแก่นคูณ

เอฟซีบอกว่าใจรักควักให้ถึงหน้าเวทีเลย

พี่เสกโลโซของเราโดนเข้าให้แล้วค่ะ

ทำใส่ถุงเชือกคล้องคลอไปให้พี่เสกเลย

ไม่ได้เสียน้ำใจรับมาคล้องคอหมับเขาให้

ดุดุไง แต่แกก็เล่นเหมือนกันนะฮะอีกคนนึงเนี่ยแหม ดุไม่กล้า
เสิร์ฟถึงที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาพร้อมกับถุงน้ำแข็งไม่รู้คุณพี่เขาจะได้กินกันเมื่อไหร่นะ
พร้อมดื่มนะร้องเพลงไปร้องเพลงมาด้วยอะครบทุกรสชาติไปดูคลิปกันเลยค่ะ
คนหนึ่งให้กล้วยคนหนึ่งให้ เข้ากันมากเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะ รุ่นใหญ่อีกคนที่โดนรับน้องด้วย ขอบคุณมาก
ปกติเขาได้มาลัยเงินสดใช่ไหมนักร้องลูกทุ่งมาลัยดอกไม้อย่างนี้
ของนี้ธรรมดาไปแล้วแฟนเพลงเขาเอามาลัยแคปหมู
เออนะร้อยมาเป็นพวงเลยกัดแบบกรอบเลยนะฮะ
คล้องคอพี่มนต์แคนเป็นการรับน้องแบบน่ารักนะคะ
รอบหน้าจัดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะไอ้มนแคนแกบอกมา
จากไอ้มนแคนปิดท้ายกันที่ไอ้เบาวีกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเพลงให้กำลังใจแฟนเพลงนักสู้ชีวิตเป็นยังไงล่ะ
นะเดี๋ยวนะปกติพี่บ่าวีเนี่ยเขาร้องเพลงขอนไม้กับเรือ

ไม่ได้ขอนไม้แต่ครั้งนี้ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
คุณดูเป็นพวงมาลัยที่แบบว่ายิ่งใหญ่ตระการตามากเวอร์
อุตส่าห์ไปเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้

คือแบบมาลัยยังชีพอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะโอ้โห